การทำงานวันแรกของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ผบตรคนปัจจุบันคุณผู้ชมฮะก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ถือว่าเอาเลิกเอาชัยเลิกดีครับเมื่อวานนี้เก้านาฬิกาเก้านาที
เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และทำพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่
และถวายราชศักระพระบรมรูปหล่อรัชกาลที่ เก้า
เสริมสิริมงคลในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สิบสี่ ครับ
โดยท่านผบตรพร้อมด้วยภริยาในฐานะนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ
ยังร่วมสักการะรูปปั้นพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อดีตอธิบดีกรมตำรวจ
โดยมีคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงและสมาคมแม่บ้านตำรวจร่วมพิธีพร้อมเพรียงกันครับ
คติประจำใจในการทำงานของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ในฐานะผบตรคนที่สิบสี่ก็คือ
เทิดทูน จงรักภักดี พัฒนางานตำรวจในทุกมิติ เป็นตำรวจของประชาชน มีมาตรฐานสากล ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ขวัญกำลังใจศักดิ์ศรีสวัสดิการผู้บังคับบัญชาต้องเป็นแบบอย่างที่ดี

มีรายงานด้วยคุณผู้ชมว่าท่านผบตรลงนามบันทึกข้อความเรื่องข้าราชการตำรวจรักษาราชการแทน
โดยมีการอนุมัติให้ข้าราชการตำรวจผู้มีอาวุโสสูงสุดตามระเบียบกตร.
เป็นผู้รักษาราชการแทนในตำแหน่งว่างเพื่อให้การปฏิบัติราชการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
เนื่องจากสิ้นปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีข้าราชการตำรวจพ้นจากราชการเพราะเกษียณอายุ
และลาออกจากราชการตามโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลก็เลยมีตำแหน่งว่างลงจำนวนมากเลยครับ